สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดีใจไม่ดีใจไม่ทราบค่ะ แอปเป็นแฟนกับเขาด้วยนะคะสีเสื้อวันนี้
วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาคุยกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมาถ่ายทอดความรู้สึกซึ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ
สำหรับคนที่เป็นแฟนคนที่ต้องดูว่าตกลงแล้วทีมนี้เป็นแชมป์ได้จริงหรือนะคะ
ปีที่ผ่านมาหายไปไหนมาทำไมเพิ่งมาปีนี้ และที่สำคัญคนไทยควรจะดีใจจริง ๆ ใช่ไหมคะ ที่ทีมนี้เนี่ยได้แชมป์นี้มาครอง
วันนี้สามท่านนะคะที่ฉันจะพูดน้อยๆค่ะคุณผู้ชมรู้น้อยอย่าพูดเยอะนะคะจอมขวัญวันนี้ท่านนี้แหละค่ะที่จะเป็นผู้ดำเนินรายการหลังจากนี้ถัดไปคุณโต้บ้านแหลมค่ะคุณผู้ชมคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะคุณผู้ชมคงคุ้นหน้าคุ้นเสียงดีแล้วด้วยนะคะ
อีกสองท่านค่ะตาจะห้อยนิดๆนะคะเพราะเมื่อวานก็อยู่ลุ้นนะคะสุดท้ายก็ดีแล้วที่อดนอนเพราะว่าได้ฉลองกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ

อยากทราบใช่ไหมคะว่าเป็นแฟนมากี่ปี
เดี๋ยวถามให้ว่าคบกันมานานหรือยังนะคะ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ส่วนจอมขวัญจะนั่งอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนบ้านค่ะพี่

พี่โต้ในฐานะคนในวงการ ครับ

ไพรส์ไหมว่าเขาได้จริงอย่างที่ทรงเขามาหรือเปล่า
ครับตอนถ้าย้อนไปต้นฤดูกาลเลยนะ

ใช่ จนกระทั่งเนี่ยเข้ามาเอ่อได้เป็นจ่าฝูงช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะ
จนต้นปีและโค้งสุดท้ายเนี่ยความเชื่อมั่นมันก็เพิ่มมากขึ้น

จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ที่สเปอร์ไม่ชนะเชลซีเนี่ย
ผมว่ามันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งว่าโอ้โหมันเป็นไปแล้วเป็นไปได้

เรื่องที่เหลือเชื่อพลิกล็อกที่สุดในประวัติศาสตร์

คือคือเอางี้คะก่อนคู่เมื่อคืนนี้ ครับ
พี่ว่าเขาจะได้ไหมก่อนคู่เมื่อคืนเตะนะ

สเปอร์เนี่ยชนะเชลซีในบ้านยาก
กว่าปีไม่เคยมาชนะที่นี่นะฮะ
แม้กระทั่งครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์นำไปก่อนสอง
ศูนย์เนี่ยสุดท้ายก็เอาไม่อยู่ก็เสมอ สองสอง ไม่ชนะอยู่ดี

คุณเป็นผู้ดำเนินรายการคุณเชิญถามแขกรับเชิญสิคะ
คุณโต้บ้านแหลมค่ะ ครับ
คือเท่าที่ผมตรวจสอบในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ
มันจะมีแฟนบอลต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนอังกฤษเองเนี่ย
ค่อนข้างปรามาสแฟนบอลชาวไทยว่า
ก่อนหน้านี้คุณเป็นพวกแฟนผีแฟนหงหรือเปล่า
เพิ่งมารู้จักรู้จักนักบอลในทีมบ้างหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยผมก็อยากถามความรู้สึกของแฟนบอลพันธุ์ แท้ของเราเนี่ยนะ ฮะ ค่ะ ค่ะ
คุณแอ๊ะแล้วก็คุณแชมป์เนี่ย ว่า ครับ
รู้สึกยังไงกับเสียงวิจารณ์นี้นะครับ

จากพรีเมียร์ลีกกับลีกวัน
ขึ้นขึ้นลงสองปีขึ้นสองปีลง
สนุกดีครับตื่นเต้นครับแล้วมาเชียร์จริงๆเนี่ยตอนสมัยคุณวิชัย เข้ามาเป็นผู้บริหารตรงนี้ ครับ
ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยก็น่าเชียร์เพราะอย่างหนึ่งคือคุณวิชัยเนี่ย เอ่อเข้ามาเนี่ยไม่ทำเพื่อหวังผลประโยชน์อะไร
ที่ผมเห็นนะครับก็มาทำเพื่อเพื่อทีมจริง
ครับผม เอางั้นแสดงว่าพี่แอดก็เป็น ถ้าสมมติเอาความหมายของแฟนบอลที่พี่โต้บอก
ก็หมายความว่าคือเราก็เพิ่งจะเป็นแฟนเขาใช่ไหมคะ?
ครับก็ หก ปีฮะ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่คุณวิชัยเข้ามา
ส่วนที่ฉันเพิ่งเป็นเมื่อตอนตีสี่เลยค่ะ

นะครับก็รู้สึกเฉยนะครับกับคำที่ในโซเชียลพูด
ผมก็เจอเกือบทุกวันนะครับ ครับ ครับ
แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้มากกว่า

ไม่ใช่ครับมันเป็นฟุต มันเป็นฟุตบอลครับ
แต่มันเป็นทีมที่เล็กทีมที่เล็กมาก่อน
แล้วมีอะไรที่ท้าทาย ที่ให้ทำให้เราเราต้องมาเชียร์
สมมุติว่า เราเชียร์ทีมเล็กเนี่ย
มันมีอะไรที่ท้าทายขึ้นว่าเทียร์ให้มันเป็นที่จุดสูงสุดมันมีแบบ

เดี๋ยวนะคะคืออย่างพี่แอ๊บอกเนี่ยคือ
ตอนที่เขาร่วงเขาขึ้นเขาร่วงเขาขึ้น
กับอันนี้แบบคือพี่มันมีอะไรให้ได้เชียร์คือมันมีแฟนบอลประเภทนี้ด้วยเหรอคะ
มีฮะมีฮะเขาเรียกว่าชอบเชียร์บอลรอง

ซึ่งก่อนหน้านี้แบบแทบจะลุ้นยากเลยเหรอคะ
ลุ้นยากมากครับ เพราะว่าเหมือนฤดูการที่แล้วไงครับ
ทีมจะตกชั้นเกือบจะตกชั้น

เหมือนก้าวขาไปข้างเดียวแล้วครับว่าตกชั้น

เดี๋ยวทั้งสองท่านคือถ้าจะพูดอะไรพูดได้เต็มที่นะคะ
เราเป็นแชมป์แล้วเราพูดอะไรก็ได้ใหญ่ไปเลยนะคะ

พี่โต้อะไรคือสิ่งที่อย่างสมมุติพี่โต้วิเคราะห์

เวลาพูดถึงการเป็นแชมป์ของทีมนี้คะ

แต่ผมว่าจุดพลิกผันคือการนำ

เพราะว่าผลงานเขาทำทีมรอดตกชั้นได้เนี่ย

ซึ่งจริงคนในวงการก็ปรามาทไว้เยอะนะ

แพ้แม้กระทั่งทีมเล็กๆในยุโรปนะฮะ ซึ่ง อืม
แล้วก็ไม่ผ่านรอบคัดเลือกบอลยูโร
ว่าเหมือนกับว่าแก่เกินแกงแล้วอะ
นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับเรื่องผู้จัดการทีม
ที่พิสูจน์ได้เห็นว่าคุณไม่ต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์
ไม่ต้องมีค่าตัวแพงระดับโลกอะไร
คุณก็สามารถเล่นเป็นทีมมีทีมเวิร์ค
เอาชนะทีมใหญ่ๆได้นะครับ
ก็ต้องชมแมวมองของสโมสรเขาด้วย
เป็นพวกปิดทองหลังพระ นะฮะ ค่ะ
เอาไว้คอยซุ่มดูนักเตะ ฝีเท้าดีโนเนมหาช้างเผือก
แล้วก็เจ้าของทีมก็มีส่วนนะครับ
เพราะว่าผมเคยคุยกับคุณต๊อกอายวัฒน์นะฮะ
ลูกชายคุณวิชัยที่เป็นรองประธานสโมสร

คือหมายความว่าเข้ามาแล้วฉันจะต้องเอาทีมงานของฉันมาอะไร
เขาใช้ทีมงานเดิมเดิมเขามาตัวเขาคนเดียวเลย
และทีมงานเดิมๆเนี่ยเขาจะรู้จักมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะอยู่
ทำให้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก

สองสองสามอย่างที่พี่โต้บอกมาพี่แอ๊วิเคราะห์ว่ายังไงบ้าง
เราควรจะพูดถึงอะไรของแชมป์ทีมล่าสุดบ้างคะ
ผมดูแล้วว่าเขาเล่นกันเป็นทีมดีมากทุกคน
วิ่งทุกคนครับทุกคนที่วิ่งตลอด
เลยทำให้ทีมนี่ สามารถ แล้วใจเนี่ยเขาอยู่ในใน ทุกคนเนี่ย

ครับแล้วอย่างเนี่ยคือคุณวิชัยเนี่ย

พูดไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณวิชัยเนี่ยดูแลนักเตะดูแลคนอื่นเนี่ย

ทำให้ทุกคนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเล่น

ยิ่งตอนที่เริ่มนำตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ทุกคนยิ่งผมว่ายิ่งกระหายใหญ่เลย

ที่ทำให้ทีมที่แบบปีคราวที่แล้วลุ้นตกชั้นใช่ไหมคะแบบอืมมันเข้า

เปลี่ยนช่วงปลายปีอะไรอะไรที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนนั้นคะ จุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยนะฮะ เอ่อ ก็เพราะ ก็ต้องคุณวิชัยนะฮะเพราะบางคนที่ผมพูดจริงว่าเริ่มแต่

จนถึงถึงณบัดเนี้ย คุณวิชัยก็ดูแลเขาอย่างดีมาตลอดไม่ว่าเขายังอยู่ลีกวัน ได้ขึ้นมา พรีเมียร์ลีก เขาดูแลมาตลอดเข้าใจนักเตะมาตลอด ครับคือไม่มีที่ผมติดตามดูนะไม่มีการที่จะมา เรียกว่าจวกนัก อืม อืมค่ะ
เตะเลยเล่นหินเล่นอะไรเนี่ยไม่มีครับ จริงป่ะพี่โต้คือมีผลไหมคะ คือผมว่าตรงนี้ความแตกต่างระหว่างเจ้าของทีมที่เป็นคนไทยกับทีมที่มีเจ้าของชาติอื่นๆนะฮะคือไอ้ไอ้นิสัยแบบคนไทยเนี่ย ที่ว่า
เรียกอะไรอะใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีความ
เป็นกันเอง ซึ่งบางโค้ชบางทีมเนี่ยอย่าง
รักคุณผู้ชมยาวอย่างนั้นอย่างนี้
อิจฉานะฮะ เขาบ่นกันมาแบบเอ๊ะทำไมเจ้าของทีมเราไม่มีแบบนี้บ้างอะเลี้ยง เป็นระยะเลยครับเลี้ยงทั้ง สนามเลย อ่า อืม อืมคืออันนี้เราบอกดีดีในกรณีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือสังคมที่นู่นนะคะ คุณผู้ชม อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แชมป์ล่ะคะ แชมป์คิดว่าอะไรอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเป็นแชมป์ได้ ครับค รับอืม ครับ
เป็นกันเองทั้งนักเตะทั้งผู้บริหารทั้งแฟนบอลครับ
ทำเหมือนครอบครัว แล้วเวลาผมมีโอกาสได้ไปอังกฤษรอบหนึ่งอืม

ก็คือผมขอเรียกเป็นพี่ต๊อปแล้วกันนะครับคุณ
ได้ได้ดิฉันก็ชอบเพลงแบบนี้ค่ะพี่ต๊อปว่าไงคะ
ไม่ครับผมก็ดูแบบการทำงาน เออ
แบบเจ้านายกับเอาง่ายเหมือนเหมือนเจ้านายกับลูกน้อง

มันไม่ใช้คำนี้ครับมันเหมือนเป็นครอบครัว
กับนักฟุตนักฟุตบอลกับเจ้าของทีม
คือมันไม่มีช่องว่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเขาเป็นเจ้านายแล้วเขาจะสั่งอะไรก็ได้ใช่ไหม
ครอบครัวครอบครัวแบบเลี้ยงเหมือนครอบครัวครับ
แบบความรักความผูกพันจนเกิดทีมเกิดสปีริตขึ้นมาครับ
ตรงนี้ผมว่าเป็นแรงผลักดันที่ที่นักฟุตบอล

ใช่ครับเพราะคนไทยก็อย่างที่พี่ พี่โตบอก พี่โต้บอก
คนไทยมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจครับ
เราควรจะวิเคราะห์ว่าเส้นทางนี้นะคะ

ให้น้ำหนักให้น้ำหนักใดมากที่สุดเหรอครับ
ผมว่าเหมือนเป็นความเป็นกันเอง

ทีมของฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีสปิริต
เพื่อเป็นแรงผลักดันให้การต่อสู้ในการแข่งขันเนี่ย
เหมือนทีมนักฟุตบอลนะครับถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่มีเกิดการทะเลาะกันไม่มีเกิดการโต้แย้งกัน

ฟุตบอลเนี่ยไปข้างหน้าสปีริตเนี่ยไปข้างหน้า
เหมือนมีเหมือนมีใจเล่นนะครับพี่
เหมือนมีแบบใจสู้ใจเล่น
แล้วถ้าเจ้าของทีมเป็นคนไทย
คนใจหัวใจสู้อยู่แล้วฮะ อ๋อนี่เออเอ้ยเราพูด
เป็นแรงผลักดัน พี่โต้พูดอย่างนี้ได้เลยเราพูดอะไรก็ได้ค่ะพี่แอ๊ะพี่แอ๊ะจะพูดอะไรคะ นิดนึง
พอดีโชคดีตรงที่ว่านักเตะเลสเตอร์นี้ไม่เจ็บสักคน
ผมชอบตรงทีมแพทย์ครับ
ทีมแพทย์เนี่ยเขาก็มาดูแลดีมาก ค่ะ
นักเตะเลสเตอร์นี่ที่ผมจะไม่ผิดเนี่ย
มีเจ็บรู้สึกสอง สองแมตช์ที่ไม่ลงคือมีวาร์ดี้กับมาเลส อื
ที่ไม่ลงสองแมตช์เท่านั้นเอง นอกนั้นนักเตะนี่จะไม่เจ็บเลย
คือเรื่องนี้ ทำให้ดานิเอลี่สามารถใช้นักเตะชุดเดิม
ชุดใหญ่ สิบเอ็ด คนแรกที่ดีที่สุดลงสนามได้
มากกว่าทีมอื่นๆทีมใหญ่ที่ว่ามีเดี๋ยวคนนู้นบาดเจ็บคนนี้บาดเจ็บนะครับ

คุณวิชัยนะครับก็ทุ่มเทกับเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬามากเลย
ผมรู้สึกผมจะไปเที่ยวเดียวกับน้องแชมป์นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน ใช่
ได้ไปดูเรียกว่าเขามีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยทุ่มทุ่มเต็มที่ตรงนี้นะ
เครื่องวัดที่ติดตัวกับนักเตะระหว่างการฝึกซ้อมว่า
ใช้พลังงานไปแค่ไหนแรงกดของเท้า
หรือว่าบาดเจ็บก็มีห้องที่ว่า
ห้องทำความเย็นเย็นจัดจัดลบติดลบ

เข้าไปสักไม่กี่วินาทีแล้วออกมามันทำให้ช่วยช่วยคลายความบาดเจ็บ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเจมี่วาดี้เคย ให้สัมภาษณ์นะครับว่า
อุปกรณ์ชิ้นนี้มันช่วยเขาได้มากทีเดียว

แล้วทีมอื่นทีมใหญ่ทีมอื่นเขาไม่มีแบบนี้เหรอคะ?

ผมคิดว่าระดับนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีนะ
ที่ว่าห้องทำความเย็นผมไม่แน่ใจว่าทีมอื่นเขาจะใช้กันด้วยหรือเปล่า
พี่โต้เคยถามตัวคุณวิชัยหรือว่าคุณต๊อปไหมคะ

หรือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเข้าไปแก้อำนวยความสะดวกให้กับ
จัดการทีมหรือว่านักเตะคืออะไร
คุณต๊อปเคยบอกผมเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬานี่แหละครับ

ค่ะ จริงเขามีบุคคลเบื้องหลังเยอะนะ นะครับ

พี่โก้บอกไหมคะทีมวิทยาศาสตร์การกีฬา

เหลือใครอีกบ้างคะที่ที่เราควรจะพูดถึง

สำหรับทีมใหญ่เนี่ยนักบอล
สตาร์ดังผัดกันเจ็บอยู่อย่างนั้นเอง

ท่านเจ้าคุณหรือเปล่า ก็อุตส่าห์จะ
ไม่โยงพี่โต้พักเลยดีกว่า

ทัพนักข่าวไปรอที่วัดไตรมิตรค่ะ
พอดิบพอดีกับที่ท่านเจ้าคุณไปต่างจังหวัด

เมื่อสักครู่นี้พี่โต้ของเราเนี่ยตัด

จากวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่ดีมาหาเจ้าคุณทงชัย

เอาจริงคือการที่เจ้าคุณทงชัย

ผมถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย

แต่ผมว่าเป็นขวัญกำลังใจนักเตะ อ่าค่ะ
ทำให้นักเตะมีขวัญกำลังใจ

ทำให้ทุกคนในทีมเนี่ยมีขวัญกำลังใจครับ
ซึ่งจริงท่านเจ้าคุณก็ให้น้ำหนักส่วนของวินัย
แล้วก็ความเป็นทีมของนักเตะนะนะคะ

เหมือนว่ามันเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักฟุตบอลมากกว่า

ในระหว่างที่เราคุยกันอยู่นี้นะคะคุณผู้ชม
ทุกช่องทางก็บอกว่า
พวกคุณเมื่อวานนั่งดูเฉยอยู่ที่บ้านเลยนะคะ

คุ้มค่าความหมั่นไส้เนอะ ครับ

หลักพันหลักหมื่นหลักแสน
ถ้าจะนับอย่างผมว่ามันมันเป็นเรียกเป็นกลุ่มดีครับ

โตขึ้นมาหลังเติบโตขึ้นมาจน

เพราะเหตุผลอะไรเป็นหลักคะเหตุผลเหมือนคุณแชมป์ไหม

ซึ่งคล้ายๆสถานการณ์คล้ายๆกับเมืองไทยคือว่า
ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาว่าประมาณกันว่ามีประมาณ ห้าแสน คน
ที่ได้ตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย
คือมันคือมันมันต้องมีจุดเชื่อมใช่ไหม อ่า ความผูกพันของเชื้อ ชาติมันมีอยู่ครับ
แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่านักเตะทุกคนเนี่ยนะคะ
คือทั้งโชคดีด้วยที่เขาไม่ค่อยเจ็บแล้วก็ได้เล่นด้วยกันตลอดนะคะ
ที่สำคัญต้นทุนไม่สูงด้วยเนาะทีนี้นะคะแต่ หลังจากนี้ค่ะ
จะเหลือใครบ้างคะ เขาจะไปกันหมดไหมคะมีท่านไหนวิเคราะห์ไหมคะ
ว่าสงสัยเราได้เชียร์แค่นี้แหละเดี๋ยวบางคนจะต้องไปแล้ว
เผื่อคุณแชมป์ต้องย้ายทีมไปเชียร์เปล่าไม่รู้นะ
คงไม่ครับ คงคงไม่ครับ
คือคิดไว้ไหมคะว่าตัวไหนเนี่ยสงสัยจะต้องไปแล้วล่ะหลังจากนี้ค่ะ
ผมคิดว่าคงรั้งอยู่ลำบาก ครับ ค่ะ
เพราะว่าอายุยังน้อยแล้วใครก็ต้องการมาก
หนึ่งผมก็คิดว่าเขาจะเป็นคนที่เห็นแก่เงินเลยหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าเขาคงได้ค่าตัวสูงกว่านี้เยอะมาก

ถ้าไปเนี่ยก็คงสองคนนี้ไปก็แย่แล้วครับ ครับค่ะอืม

นี่เป็นข่าวมากที่สุดก็คือสองคนนี้นะครับ
สำหรับวาร์ดี้นี่เขาเพิ่งต่อสัญญาไป
กองเต้เนี่ยเพิ่งมานะครับ

สู้บอลเร็วบอลปะทะของอังกฤษได้
เรียกว่าเป็น ลุมตอมกันเลยทีเดียว
ถ้าวิถีทางธุรกิจเนี่ยบางทีมันก็ล้างลำบาก
แต่ผลที่ได้คือจะกำไรมหาศาลเลยนะฮะ
ถ้าขายนี่ก็ระดับต้องมีแบบ สามสิบ ล้านขึ้นนะฮะสามสิบ ล้าน ปอนด์ อืมถ้า
เป็นเชิงธุรกิจคือว่าถ้าเขานักฟุตบอลเนี่ยมันก็มีเรียกว่าความทะเยอทะยาน
เพราะว่าทีมใหญ่มันยั่วใจ
แล้วก็อย่างที่ว่านะทีมใหญ่มันจะสามารถเสนอรายได้ให้มากกว่าเยอะมากนะฮะ
เพราะว่าอย่างเลสเตอร์เนี่ยเขาจะไปให้ค่าเหนื่อยแบบว่าแพงแบบทีมยักษ์ใหญ่มันก็ไม่ได้
เพราะว่ามันมีเพดานอยู่นะฮะเรื่องเกี่ยวกับ กฎการเงินอะไรพวกนี้นะครับ
ถ้าเป็นสองคนนี้ค่ะ ถ้าเป็นสองคนนี้คุณแชมป์ว่าเปลี่ยนเลยไหม

ผมว่ามันยังมีแบบคนหนึ่งมาคนหนึ่งไปอย่างนี้ดีกว่าฮะ เหมือนว่า คนเนี้ยไปเขาต้องมีคนมาที่มันจะมาทดแทนกับ อ๋ อ
คิดว่าถ้าเราเป็นทีมอื่นเราเอาใครของทีมนี้ไปดีคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นตัว ที่ ใช่ครับเป็นตัวที่เด่นมากกว่าเด่นมาก ก็ เอกฉันท์นะคะ ค่ะ อ่า
ทีมจะไปปิดกั้นนักเตะมันก็ ยากนะฮะเรื่องของใจอะไรอย่างนี้นะฮะ ฤดูกาลหน้าเนี่ยผมว่าเลสเตอร์เนี่ยถ้า ติดในอยู่ในช่วง top สิบ อย่างที่คลาวเดีย
รานิรี่หวังไว้นะครับ ผมว่าก็โอเคแล้วนะ เพราะว่า จะเป็นแชมป์แบบฤดูกาลนี้อีกด้วยนักเตะชุดนี้เนี่ยมัน

เขามีฝีมือแต่ว่าเขาจะเสียนักฟุตบอลดีไป

คุณแชมป์ล่ะคะฤดูการหน้าแชมป์หวังแค่ไหนคะ?

ฤดูการนี้มันเป็นเหมือนเป็นโบนัสใหญ่

เป็นการทำที่เป็นโบนัสที่ใหญ่มาก

แค่นั้นผมก็ถึงว่าโอเคแล้วฮะ แบบอยู่ อ๋อเหรอคะ

คือไม่ต้องปี๊ดเหมือนอย่างฤดูการนี้ก็ได้

ปลอดภัย ครับเซ็น เรียบร้อยแล้ว มิน่าไม่ย้ายทีม เนาะ

อันนี้พูดอย่างว่าปีนี้ที่ขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้

ทำให้ฤดูการหน้าคาดว่าตลาดซื้อขายนี่มันจะ

เพราะว่าทีมพวกนี้จะทุ่มเงินซื้อนักเตะขึ้นมา
แบบว่าปีนี้เสียหน้ามาก

ถ้าสมมุติเขาเกิดฟังภาษาไทยออกนะคะ
อยากพูดอะไรกับทั้งทีมบ้างคะ

ครับผมขอขอบคุณทุกคนตั้งแต่ทีมแพทย์สตีฟวอชที่ไปหานักเตะมา
แต่ผมผมผมอยากให้ไปหาเพิ่มมาได้เลยครับไปเล็งมาได้เลยตรงนี้นะครับ
ขอบคุณมากที่ว่าเป็นแมวมองที่ตาถึง ครับ แล้วก็ขอบคุณนักเตะทุกคน อืม
ค่ะ ที่ช่วยกันเล่นช่วยกัน ออกแรงทุกอย่างครับแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ที่เหลือที่เหลือที่เขาจะเตะนี่เรายังสนใจผลแพ้ชนะอยู่ไหมคะ

ผมพูดจริงนะที่เมื่อคืนเนี่ย
ผมดีใจที่ได้แชมป์แต่มันไม่สะใจ
สะใจเนี่ยมันต้องไปเตะที่
เสาร์นี้แล้วชนะในบ้าน อื
แฟนบอล สามหมื่น คน ในสนาม ค่ะ

รอบสนามที่เข้าสนามไม่ได้ต้องมีอีก
ที่รางน้ำซอยรางน้ำ

ค่ะ คือแววตาของพี่แอดเนี่ยมันปิ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊งค่ะคุณผู้ชม
ชนะพูดอะไรก็ได้แม้ว่าจะโดนหมั่นไส้ก็ตาม
ขอปิดท้ายสามสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
โต้คิดว่าสิ่งที่เรียนรู้สำหรับ
ผมว่าที่สำคัญเลยคือเป็นบทเรียนของทีมยักษ์ใหญ่นะฮะ
เรื่องการทุ่มเงินซื้อนักเตะแล้วมาใช้งานไม่คุ้มค่า
คุณไม่จำเป็นต้องซื้อแพงซื้อซุปเปอร์สตาร์
ขอให้คุณมีโค้ชที่สามารถรวมนักเตะให้เล่นได้เป็นทีมเวิร์ก นะครับ ค่ะ
นักเตะเหล่านั้นก็จะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ขึ้นมานะครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการพอดีค่ะ
ขอบคุณทุกทีมด้วยนะคะสำหรับฤดูการนี้
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับแฟนคลับของทุกทีมด้วยนะคะ